โอ้โหทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งไปช่วยเหลือ
เพราะว่าทุกชีวิตมีค่าทั้งคนทั้งสัตว์ครับ
ออกมาวะ มอสปล่อยเชือกนี่มอส ปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อน โอเคปล่อยมาเลยไม่เป็นไรเกาะไว้พอ เช็ดปลดเส้นนี้ ทุกคนลอยคอมา ผมปล่อยตัวผมนะ ครับจับสายไฟไว้เลย นั่นแหละเออ โอ้ยซอยคอยแน่ซอยคอยแน่ เออช่วยด้วย
ใช่ไหมโอ้โหเป็นเหตุการณ์ระทึกเลยนะครับ

พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดกำลังเร่งช่วยเหลือ
แล้วก็ช่วยชาวบ้านน้ำซับหมู่สิบเอ็ดตำบลวังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมาคือต้องพาหนีออกมาทางหน้าต่างเลยครับ

ถ้าตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
คือเขาหนีนะครับหนีขึ้นไปอยู่บนต้นมะพร้าว
น้ำมันซัดมาแรงจริงต้องหนีขึ้นไปบนต้นมะพร้าวที่มันสูง

การช่วยเหลือทุลักทุเลตามภาพที่เห็นนะครับ
เนื่องจากกระแสน้ำไหลแรงมาก
ต้องใช้เรือพายเข้าไปแบบนี้เนี่ยโอ้โหก็ไม่แทบจะไม่ไหวเหมือนกันนะ
ถามว่าจะใช้เรือยนได้ไหมก็ลำบากอีก
เพราะว่าวัชพืชแถวนั้นมันเยอะ
วัชพืชมันจะไปติดใบพัดเรือไง
กว่าจะช่วยเหลือได้ก็ลำบากอย่างที่เห็นนะครับ
ก็ บริเวณตรงนี้เนี่ยที่น่า น่าสงสารชาวบ้านจริงๆก็คือน้ำมันท่วมสูงแล้วเนี่ย
ในช่วงที่ช่วยเหลือก็ไปเจอกับสุนัขด้วย

เพราะว่าทุกชีวิตเนี่ยมีค่าจริง
ไปเจอทั้งสุนัขแล้วก็ผู้หญิงอีกสองรายที่ติดอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ
ที่ต้องเร่งไปช่วยเหลือพ่อบ้านหลังนี้ถึงแม้ว่าจะมีสองชั้น
แต่ว่าโดนน้ำท่วมสูงเกือบถึงชั้นสองอะ ลำบากจริงๆนะครับ
น่าเห็นใจชาวบ้านจริงนะครับเพราะว่าเจอกับน้ำท่วมรอบนี้
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เหมือนกับว่า ซ้ำเติมชาวโคราชนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็โดนไปก็ค่อนข้างหนักพอสมควรนะคุณชิสา
ค่ะเดี๋ยวก็ต้องเตรียมรับมืออีกเพราะว่ายังมีพายุอีกสองลูก
ที่จ่อจะเข้าบ้านเรานะคะก็ตอนนี้หลายภาคส่วนหลายหน่วยงาน
ก็ร่วมด้วยช่วยกันให้ความช่วยเหลือยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้
เตรียมพร้อมรับมือกันเอาไว้แล้วกัน ใช่ เตรียมพร้อมเอาไว้ดีที่สุดแหละฮะ